อุบัติเหตุซะหน่อยนะฮะจะได้เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมระมัดระวังกันนะครับ
มีสองที่ค่ะคุณผู้ชมมีที่ปฐุมธานีกับมีที่หนองคาย
จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ปฐุมธานีก่อน
ตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นแยกวัดใจ
แล้วดันใจ ตรงกันพอดีสภาพเลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าฮะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมรถเนี่ยคันที่โอ้โหจังหวะนี้
เป็นรถขับมาคันที่ติดกล้อง
แล้วมันไปชนกับมอเตอร์ไซค์แบบพอดีเลย
แล้วคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหกระเด็นเลยนะฮะ
จุดตรงนี้คือถนนเรียบคลองแอนนะคะที่อำเภอคลองหลวง
ปฐุมธานีเกิดเมื่อวันที่หกสิงหาช่วงประมาณหกโมงครึ่ง
ถามจากเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พอชนแบบนี้แล้วปั๊บ
ก็เอาคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งโรงพยาบาล
มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ฟกช้ำที่ขาซ้าย
แต่กระดูกไม่ได้หักนะคะตำรวจบอกว่าเนี่ยประมาทร่วม
ไปดูอีกเหตุหนึ่งฮะเกิดขึ้นที่หนองคายนะครับ
รถเจ้าของคลิปเป็นรถบรรทุกคุณจังหวะชนเมื่อกี้

จู่มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนเลนเข้ามาเลนขวาอย่างกระทันหันครับ
รถบรรทุกตกใจบีบแตรดังลั่นแล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์เข้าไปเต็มๆนะครับ
รถบรรทุกหักหลบจนปีนขึ้นเกาะกลางถนนแหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนมิตรภาพในช่วงจังหวัดหนองคาย
คนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกาย
ส่วนคนซ้อนแขนขาหักนะครับ
ในคดีตอนแรกตำรวจให้คนขับรถบรรทุกเป็นฝ่ายผิด
แต่คนขับรถก็เอาภาพจากกล้องหน้ารถไปเป็นหลักฐาน

ตำรวจให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายผิด
เพราะตัดหน้าเข้ามาแบบนี้นะครับ